ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์สดล่าสุดตอนนี้กันเลยนะคะ
กับผู้สื่อข่าวของเราคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
รายงานมาจากเขาตะลุมพุกที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เชิญค่ะ เชิญครับ ครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามสถานการณ์
การเฝ้าระวังพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ
ซึ่งตอนนี้ผมเองอยู่ที่เขตอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
จุดนี้ที่ผมยืนรายงานสดคุณผู้ชมดูอยู่ขนาดนี้นะครับ

ซึ่งด้านหลังของผมเนี่ยจะมุ่งหน้าไปที่เขตอำเภอปากพนัง
จะเป็นส่วนของชุมชนบ้านแหลมตะลุมพุกนะครับ
ต้องบอกว่าด้านหลังของผมขณะนี้เนี่ย ทางที่จะไปเนี่ยค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับ
เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะมีต้นไม้เนี่ยล้มลงมาแล้วก็เส้นทางค่อนข้างที่จะถูกปิดตายนะครับ
เพราะว่าระยะทางตรงนี้ที่ห่างจากบ้านแหลมตะลุมพุกเนี่ย
อยู่ประมาณสักสิบหกถึงสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ
ซึ่งด้านในเนี่ยจะมีบางส่วนแล้วก็เป็นบางจุดที่จะถูกน้ำท่วมนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่เป็นพื้นที่รุ่มต่ำนะครับ
แล้วก็บริเวณด้านในเนี่ยเดิมทีเมื่อวานมีศูนย์อพยพพักพิงก็คือศูนย์ที่เทศบาลตำบลเมืองปากพนัง
ที่ผมไปยืนรายงานแล้วก็ไปเฝ้าติดตามสถานการณ์อยู่ที่นั่นซึ่งขณะนี้เนี่ยที่นั่นเองก็มีพี่น้องประชาชนอยู่ที่นั่นด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าการสัญจรในการนำอาหารเข้าไปประทังชีพของพี่น้องประชาชนในนั้นก็ทำได้อย่างค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ
ไทยเนี่ยในช่วงเวลาสี่ถึงห้าโมงเย็นเนี่ยตอนนี้ต้อง
จากจุดที่ผมยืนรายงานเนี่ยลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ฝนไม่ได้ตกลงมาเหมือนกับช่วงกลางวันที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยบริเวณตรงนี้เองเนี่ยเมื่อชั่วโมงที่แล้วได้มีเหตุการณ์ก็คือ
ไฟฟ้านะครับที่จะเกิดการลัดวงจรจากการหม้อแปลงระเบิดที่นี่
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้านะครับ

คุณผู้ชมจะเห็นร่องรอยที่สายไฟที่มันพาดอยู่ตามเสาไฟฟ้าเนี่ย
บางจุดก็ขาดแล้วก็ห้อยลงมานะครับซึ่ง
มีกระแสไฟฟ้ารั่วอยู่ตลอดเวลาแล้วก็บวกกับบริเวณตรงนี้เนี่ยที่เป็น
ถนนชายทะเลนะครับตรงนี้จะเป็นสรรเขื่อนที่เป็นแนวกั้นน้ำ
ไม่ให้น้ำทะเลซัดเข้าฝั่งในยามที่เกิดภาวะคลื่นลมแรงซึ่งต้องบอกว่าสรรเขื่อนบริเวณตรงที่ผมยืนเช่นเดียวกันเนี่ย
มีในส่วนของสรรเขื่อนแตกแล้วน้ำก็กัดซ้อเข้ามาทำให้บริเวณตรงนี้เนี่ย
พื้นที่ที่เป็นพื้นที่รุ่มต่ำเนี่ยได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันกันทีเดียวครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมมาติดตามสถานการณ์ที่นี่กับผม
หรือว่าติดตามข่าวทางไทยรัฐทีวีมาตั้งแต่ช่วงวันนี้หรือว่าจากเมื่อวานก็ดีนะครับ
จะเห็นว่าบริเวณโดยรอบของอำเภอปากพนังเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ
สุ่มเสี่ยงกับการเกิดน้ำท่วมฉับพลันครับเพราะว่าก่อนที่ผมจะขับรถมุ่งหน้าเข้ามา
รายงานข่าวณจุดตรงนี้เนี่ย

จะเห็นว่ามี

แล้วก็ด้วยความที่ลมค่อนข้างที่จะแรง

เกิด ภาวะก็คือเสาไฟฟ้าโค้นล้มแล้วก็ทำให้ถนนเนี่ยถูกปิดในช่วงบางถนนของที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอ
ปากพนังหรือว่าจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอหัวไซ แล้วก็อย่างที่ผมได้นำเรียนครับก็คือว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เป็นรอยต่อที่จะเข้าไปยังแหลมตะลุมพุก
ที่เป็นจุดที่ประชาชนชอบไปท่องเที่ยวนะครับ

เป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงภัยมากที่สุด
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่การันตีให้ใคร

แล้วก็จากการพูดคุยของเจ้าหน้าที่

เขาก็มีการบอกว่าในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย
ตอนนี้แทบจะไม่มีใครอาศัยอยู่

แล้วก็หลังจากที่ถูกปิดตายนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตัดไฟ

หรือว่าอำเภออื่นอื่นของจังหวัดนครศรีธรรมราชเองเนี่ย

ได้ทำการตัดไฟไปแล้วนะครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะวิกฤตทีเดียวครับที่นี่
ถนนตรงนี้จะมุ่งหน้าเข้าสู่
อำเภอหัวไซของจังหวัดนครศรีธรรมราช

ก็ต้องบอกว่าตรงนี้ก็ไปไม่ได้แล้วนะครับ
เพราะว่าบางจุดมีน้ำท่วมฉับพลัน

ก่อนที่จะมาตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่รุ่มต่ำ

เพื่อหลบเลี่ยงจุดที่เสี่ยงภัยเนี่ย

ไหนที่เป็นจุดรุ่มต่ำหรือจุดที่เป็นจุดสุ่มเสี่ยงนะครับ
เพราะว่ารถอาจจะมีการดับหรือว่าต้องไปเผชิญกับน้ำท่วม

ในขณะเดียวกันครับนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดจนถึงขณะนี้ครับ
ต้องบอกว่าอากาศที่นี่ก็ยังท้องฟ้ายังขมุกขมัว
แล้วก็อาจจะมีฝนตกลงมาได้ตลอดทุกเมื่อนะครับ

เดี๋ยวผมจะรายงานกลับไปยังสถานีอีกครั้งหนึ่ง

รายงานจากอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ